เรื่องของความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองที่
หลังจากเมื่อวานเขาฟังสารรัฐธรรมนูลท่าน

เอาเป็นยังไงกันบ้างล่ะ นอกสภา อันนี้นอกสภานอกสภาใช่ไหม

จากเอาไปดูภาพบรรยากาศเต็มเลยหน่อยก่อนจากอะ
นี่เป็นบรรยากาศการชุมนุมที่แยกนางเลิ้งครับถนนพิษณุโลกนะฮะ
ใกล้กับทำเนียบรัฐบาลแหละ คือพวกเขาตั้งใจจะไปขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับที่พวกเขาเชื่อว่าได้ดำรงตำแหน่งครบแปดปีไปแล้ว อืม
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ไปทำกิจกรรมร้องรำทำเพลงกันแล้วนะสลับกับการปราศัยโดยไม่มีแกนนำนะครับ ครับ
ขาดไม่ได้คือป้าเป้าป้าเป้าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ไปทุกการชุมนุม

อ่านะฮะเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลังจากศาลรัฐธรรมนูญท่านมีมติให้พลเอกประยุทธ์ท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
แล้วก็ไม่เห็นด้วยที่พลเอกประวิทย์วงสวรรณรองนายกรัฐมนตรี
จะมารักษาราชการแทนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจ
แล้วตู้คอนเทนเนอร์ขวางอยู่รอบทิศรอบทาง
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับอยู่ได้แค่บนถนนพิสุนโลกนะครับ
ตั้งแต่แยกนางเลิ้งจนถึงหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยม
และตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ก็มีการขอเจรจาคืนพื้นที่
กับกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นพักๆเดี๋ยวมาเจรจาเดี๋ยวมาเจรจานะครับ
กระทั่งทุ่มกว่านะฮะทุ่มครึ่งได้อะทุ่มครึ่งได้
กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศยุติการชุมนุมครับแต่ก็มีบางส่วนเอาถุงเนี่ยนะฮะ
ใส่สีแดงเนี่ยไปปลาลงบนถนนก่อนจะแยกย้ายกันกลับไปครับ
จากนั้นนะครับเวลาสักสามทุ่มครึ่งได้
เจ้าหน้าที่เอารถมายกนะครับยกอะไรออกอะ
แยกพนิชยการถนนพิสุนุโลก
แล้วก็ตรงสะพานมะความรังสรรค์

แล้วก็แยกมิกสักวันถนนราชดำเนินกลาง
ประชาชนที่จะสัญจรไปมาโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลรับทราบนะ
เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ออกแล้วนะครับ

ยังมีวางกำลังตำรวจเอาไว้ วางกำลังตำรวจเอาไว้ ค่ะ

ก็สามทุ่มครึ่งเหมือนกันเวลาเดียวกันนะ
ผู้ชุมนุมบางส่วนก็ไปรวมตัวกันแล้วไปจุดพลุดอกไม้ไฟ
ก็มีตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ากระชับพื้นที่นะครับ
แล้วก็แยกย้ายกันไปไม่มีการประทะกันครับ

ครับ ทั้งในสภาทั้งนอกสภาเลย
ใช่ค่ะจับตาหลังจากนี้นะการเมืองไทยนะคะ